จะพาไปช้อปปิ้งตลาดแบบวิถีชีวิตซะหน่อยนะฮะ

เพราะว่าเสน่ห์ของแต่ละตลาดมีความแตกต่างกัน
คราวนี้พาไปดูเสน่ห์ของตลาดนายบุญยืน

ก็ถือว่าสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว
ที่จะไปเดินจับจ่ายซื้อของที่ตลาดสดนายบุญยืนนะครับ
บอกว่าสินค้ามากมายหลากหลายทั้งของไทยและของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ซึ่งจะมีบรรยากาศที่คึกคักขนาดไหน
ติดตามได้จากคุณวันทินีศรีเคน

และรถเข็นของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวเมียนมา
จอดรอเป็นแถวแนวยาวด้านหน้าด่านศุลกากรแม่ซ้ายจังหวัดเชียงราย
เพื่อขนพืชผักผลไม้ที่ซื้อจากฝั่งไทยตั้งแต่เมื่อคืน
กลับไปขายอย่างตลาดท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมา
แล้วทำไมเราถึงต้องมาซื้อที่ฝั่งไทยอะคะ

ก็เอารถนี้มามาทุกวันเลยไหมคะ สอง

แต่เพื่อนผมบางคนก็มาทุกวัน

ผ่านพ้นก็นานามาทีหนึ่ง
เมื่อถึงเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ด่านทั้งสองฝั่งไขกุญแจเปิดประตูด่าน
ทั้งคนทั้งรถก็เรียงแถวเรียงคิวมุ่งหน้าออกจากประตูด่านอย่างรวดเร็ว
จากการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรแม่ซ้ายก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ด่านศุลกากรแม่ซ้ายเปิดมา เจ็ดสิบเก้า ปีแล้ว
จะมีพ่อค้าแม่ค้าจากสองประเทศเดินทางไปมาหาสู่ค้าขายกันอย่างเสรี
และที่เห็นอยู่นี้เป็นวิถีชีวิตตามปกติของคนที่นี่
โดยเฉพาะช่วงที่ก่อนเปิดประตูด่าน
คึกคักไปด้วยพ่อค้าแม่ค้ามารอกันเต็มถนน
เห็นว่าเช้าๆเห็นบรรยากาศของ ประชาชนทั้งสองฝั่งนะครับ
ต่างไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันจะนำสินค้าเล็กๆน้อยๆ
เป็นของพื้นบ้านพืชผักผลไม้ใส่รถเข็นนะครับเข้ามา
เช่นเดียวฝั่งเราก็ออกไปขายยังฝั่งท่าขี้เหล็ก
จากภาพที่เห็นเราเปิดด่านพรมแดน

ตอนเช้าเราปิดตอนสามทุ่มนะครับ
ซึ่งอาจจะเห็นว่าทั้งสองฝั่งจะมารอตรงประตูแล้วล่ะ
เพราะอยากจะมาทำภารกิจมาจัดของในร้านค้าของตัวเอง
จะเห็นวิ่งกลูกันได้บรรยากาศที่ดีครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามพ่อค้าแม่ค้าชาวเมียนมา
ที่ข้ามมาฝั่งไทยไปยังตลาดสดนายบุญยืน
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับด่านศุลกากรแม่สายนั่นเอง
ทันทีที่ไปถึงก็ต้องบอกเลยว่าอ๋อ
ที่เขาต้องมารอข้ามด่านกันตั้งแต่เช้ามืด
และต้องรีบออกจากด่านกันเร็วแบบนี้
ก็เพราะต้องรีบมาตั้งร้านขายของที่ตลาดสดยามเช้านี่เองค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ขายของกันด้วยรอยยิ้ม
ส่งเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน
พอสายหน่อยขายหมดก็เก็บของกลับบ้านไปพักผ่อน
พรุ่งนี้ก็มาตั้งร้านกันใหม่
วิถีชีวิตของเขาเป็นแบบนี้กันแทบทุกวัน
ช่วงเช้าๆนะคะ ที่ตลาดแห่งนี้ก็จะคึกคักไปด้วย
พ่อค้าแม่ค้าจากประเทศเพื่อนบ้านนำสินค้ามาขายนะคะ
ซึ่งหลายๆอย่างเราอาจจะยังไม่เคยเห็น

แล้วก็ของป่าอย่างนี้นะคะก็จะเป็น กล้วยใช่ไหมคะ
จากจากในป่าแล้วก็อ่านี่เป็นไม้จากในป่า
ซึ่งต้องหาที่นี่เท่านั้นนะคะถึงจะมี
อย่างไม้สีน้ำตาลที่เห็นพ่อค้าชาวเมียนมาขนลงจากรถเข็นอยู่นี้นะคะ
มีชื่อเรียกว่าไม้เกี้ยซึ่งเป็นตระกูลเดียวกับไม้สนนั่นแหละค่ะ
เอามือไปจับดูจะเป็นเหนียวด้วยน้ำมันที่เคลือบอยู่
เอาไว้ทำฟืนเพราะจุดไฟติดง่าย
แปรรูปก็ได้หลายอย่างทั้งเครื่องเรือนทำเยื่อกระดาษ
หรือเอายางไปสกัดเป็นน้ำมันทำสบู่ก็ได้ด้วย
และที่เห็นพ่อค้านำมาขายฝั่งบ้านเราก็เพราะที่นี่ไม่ค่อยมีแล้ว
พืชผักสดใหม่ของกินของใช้ปลูกเองบ้างหาได้จากป่าบ้าง
เป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ตลาดสดนายบุญยืน
ริมด่านสุรกากรแม่สายจังหวัดเชียงราย
มีนักท่องเที่ยวและชาวบ้านแวะเวียนมาซื้อสินค้า
ราคาก็ตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพัน
ซึ่งเสียงเจรจาต่อรองสินค้าก็เป็นสองภาษา

เนื้อสุดยอดในสยามชายแดนสามแผ่นดินจริงค่ะ
วันทินีศรีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน